อยู่บ้านเปิดพัดลมเปิดแอร์ดีกว่าสบายใจ

ที่จะคลายร้อนได้มากกว่านั้น
เตรียมเลยนะคะกระโดดลงน้ำไปเลยจ้า

เขาเรียกว่าที่นี่คือบึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนี่ค่ะ

ประชาชนก็เลยคลายร้อนกันที่นี่แหละ

คุณดูกิจกรรมทางน้ำมีเยอะแยะ

ขี่เต่าด้วยนะคะกิจกรรมทั้งนั้นขี่ม้ายูนิคอร์

บางทีก็ไปเอาล้อรถสิบล้อมา

ยางข้างใน ถ้ายางในมันโอเค ยางใน ค่ะ มีมี

นี่ตับไตไส้พุงมารวมที่เดียวกันเลยนะ

เป็นบึงน้ำจืดนะคะที่มีขนาดใหญ่กว้างกว่า แปดพันหกสิบสอง ไร่ ครับ
แล้วก็ได้จดทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำลำดับที่สองของประเทศไทย
และเป็นลำดับที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด ของโลก

ถูกต้องจนเขาได้ฉายาว่าเป็นบางแสนสองอีกด้วยคุณ
บรรยากาศโดยรวมแล้วมันก็คล้ายนะคุณผู้ชมนะ
สักครู่เห็นไหมมีตรงมีเต็นต์แบบว่ามากาง

มองดูแล้วก็นึกว่าไปทะเลจริงที่แบบอยู่ภาคตะวันออกนะ
แต่นอกจากพวกอุปกรณ์ในการเล่นน้ำแล้วนี่นะ
กินก็อร่อยไปเล่นก็สนุกนะ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วย
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
เรียกว่าเป็นที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณ
โอ้โหไปเที่ยวกันได้ยาวบางแสนสองใช่ไหม
กว่าที่แรกหน่อยนึงนะเพราะว่าที่แรกแสนเดียว
จ้า แสนสอง ล้อเล่นแหมคุณผู้ชม
อีกหนึ่งที่นะคะจะพาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ที่นี่เขาก็ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบโอ้โห
ให้มันชุ่มฉ่ำอุราชุ่มฉ่ำหัวใจกันไปเลยนะคะ
แก่งไฮเป็นลำทานน้ำแก่งหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ
แล้วก็มีลักษณะเป็นลานหินขนาดใหญ่สวยงามอยู่ในลำทานกว้างเลย

มีบรรยากาศที่แบบร่มเย็นเย็นสบาย
มีพื้นที่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เยอะแยะมากมายนะคะ
ระดับน้ำก็คือไม่สูงมาก
เพราะว่าเหมาะกับการพาครอบครัวพาเด็กลงมาเล่นน้ำกันได้
เล่นจ๋อม คุณเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยเขาไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะคะ
จากนั้นบริเวณริมน้ำก็มีแคร่ไม้ไผ่ด้วยนะ
วางไว้ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ
รับประทานอาหารใต้ร่มใต้เงาไม้
พร้อมกับมีอาหารพื้นเมืองไว้ขายด้วยนะคะ
และที่สำคัญขายให้กับนักท่องเที่ยวไม่แพงนะจ๊ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะแก่การดื่มดำกับธรรมชาติ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คลายร้อนเติมความสดชื่นให้กับร่างกายในช่วงที่หน้าร้อนแบบนี้นะคะ
นี่แหละครับวิธีการคลายร้อนในแต่ละพื้นที่ก็ไปเที่ยวกันแบบนี้